รู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายจุดหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาทางกรมอุตุนิยมวิทยาครับก็มีการประกาศนะครับว่า
ต่อไปจนถึงวันศุกร์นี้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ
เพราะว่ายังคงมีปัจจัยต่างเข้ามาเยือนเมืองใดของเรา
แล้วก็สร้างความแปรปวนลักษณะอากาศในประเทศไทย
ในระยะนี้อาจจะเน้นหน่อยนะครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง

ที่มีการแผลลงมาปกคลุมนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ปะทะเข้ากับบริเวณที่มีอากาศร้อนอยู่แต่เดิม
จึงเกิดการแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้น
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังพบว่ามีหนึ่งปัจจัยนะครับเข้ามาเยือนเมืองไทยด้วยเหมือนกัน
ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงประมาณ
สูงจากพื้นดิน ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
เคลื่อนที่ครั้งนี้ก็เคลื่อนที่มาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

สามารถที่จะเหนียวนำความชื้นลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศด้วยกัน
นั่นก็หมายความว่านี่ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับ
ที่ช่วยเหนียวนำให้การเกิดพายุฤดูร้อนมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
จะสังเกตว่าเมื่อวานนี้เริ่มมีฝนฟ้าขนอง
เริ่มมีพายุลูกเห็บเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้ว
และยังคงเป็นพื้นที่ที่น่าจับตามองต่อไป
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
สังเกตว่าบริเวณเหนือประเทศไทยของเรานั้นมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆหนาตาเลยทีเดียว
กลุ่มเมฆเหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มเมฆที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ในขณะที่บริเวณประเทศไทยก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองที่มีลักษณะสีเหลือง
รวมไปถึงกลุ่มเมฆที่สามารถที่จะทำให้เกิดลูกเห็บตกได้ก็คือกลุ่มเมฆที่มีจุดสีแดงปรากฏอยู่
กระจายตัวในหลายจุดทั้งในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานภาคกลางฝั่งตะวันตก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับพื้นที่ไหนในวันนี้ที่ยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยง
จะสังเกตว่ายังคงเป็นพื้นที่กว้างนะครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคอีสานตอนกลางไปจนถึงตอนล่างภาคกลางฝั่งตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
พื้นที่เหล่านี้เองยังคงมีโอกาสเกิดลมกระโชกแรงพายุลูกเห็บนะครับ
แล้วก็ฝนตกได้ในบางจุดบางพื้นที่
ฝนที่ตกลงมากระแสลมที่พัดแรงในหลายจุดนี้
ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้วันนี้อุณหภูมิในหลายจุดนั้นจะลดต่ำลง
อุณหภูมินั้นจะเย็นลงนะครับในหลายพื้นที่สูงสุด
วันนี้คาดการณ์ว่าจะไม่เกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียตในบริเวณตอนบน

แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส
ร้อนแบบนี้มีโอกาสยังคงเจอกับพายุลูกเห็บพายุฝนฟ้าขนองอยู่
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางครับยังคงร้อนละอุอยู่นะครับ
วันนี้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคในวันนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ละจุดมีจุดไหนบ้างที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับพายุฝนฟ้าขนอง
เริ่มต้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ
ภาพรวมแล้ววันนี้อากาศร้อนจัดโดยทั่วไป
มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแล้วก็มีฝนฟ้าขนอง
กับลมกระโชคแรงเป็นแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากครับ
ฟังดีนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านตาก
กำแพงเพชรพิสุนุโลกพิจิตรอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นะครับ
สูงสุดยังอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคอีสานอากาศร้อนในทั่วไปเช่นเดียวกันครับ
กับมีโอกาสมีฟ้าหลู่ในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองมีโอกาสตก สามสิบ ของพื้นที่นะครับ
กับมีลมกระโชคแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกในบางพื้นที่
ฟังดีนะครับจังหวัดเหล่านี้ต้องระวังในวันนี้ก็คือจังหวัดเลย
หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี
สูงสุด ในรอบสัปดาห์นี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากสุดสัปดาห์อุณหภูมิจะไต่ระดับสูงขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ไปต่อที่ภาคกลางครับอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปนะครับกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวัน
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองเป็นแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนมากจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีลพบุรีสระบุรีนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสยังคงร้อนระอุอยู่นะครับ
โดยเฉพาะต้นสัปดาห์หน้าในระยะนี้มีฝนตกอยู่บ้างมีเมฆอยู่บ้างนะครับ
จึงไม่ร้อนละอุเท่าไหร่ในช่วงกลางวัน สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ไปต่อที่ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่
โดยมีฝนฟ้าขนองเป็นหนึ่งแห่งครับเฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมาก
บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซาจันทบุรีและจังหวัดตราด
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ
ไปที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับจากการตรวจสอบก็พบว่า
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกัน

ส่วนใหญ่จะเน้นในบริเวณอ่าวไทยตอนบน
แล้วก็บริเวณฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดในระยะนี้อาจจะยังสูงหน่อย
นะครับ สามสิบสาม ไปจนถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส

อุณหภูมิคาดการณ์ว่าจะลดลงไปเหลือประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
พฤหัสวันพรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักในหลายจุดเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันตั้งแต่บริเวณจังหวัดภูเก็ต
ไล่ยาวลงไปจนถึงบริเวณจังหวัดสตูนนะครับ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบอากาศร้อนกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวัน
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรงเล็กน้อย
เฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่

พื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะฝั่งตะวันออก
มีโอกาสเกิดฝนนะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
โดยฝนเนี่ยนะครับก็จะช่วยมาดับอุณหภูมิความร้อนได้บ้างในช่วง
วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์นี้

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น

ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนท่องเที่ยว

กับพายุฤดูร้อนยังคงมีความสำคัญอยู่นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามการพยากรณากาศเพิ่มเติมได้นะครับ

ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ